แต่ถ้าให้เอาความเห็นที่มันเป็นตะกอนชั้นล่างสุดจริง
ก็คือไม่ต้องการผิวเผยแล้วว่าผมไม่ได้จะตัดแน่นอน
แต่ต้นต่อของผมก็คือว่าเหตุผลที่ทำไมต้องพูดเนี่ยมันเป็นความจริง
กระอักกระวนใจหลายเรื่องซึ่งซึ่งหลายพรรคก็รู้ว่าเป็นเรื่องแบบนั้น
ข้อมูลที่ผมผมเล่าให้ฟังเบื้องหลังไอ้ข้อมูลที่ผมใช้อภิปรายในวันนั้นเนี่ย
เป็นข้อมูลของสำนักงบประมาณสภาที่แจกสสทุกคน
กราฟที่ผมใช้วันนั้นคือกราฟที่สสทุกคนมีอยู่หน้าที่ประชุม

ไม่ใช่เป็นภาพที่ผมคิดขึ้นมาเองไม่ได้เป็นภาพที่ผมอนุมานขึ้นมาเอง
ทุกคนรู้หมดแต่ว่าไม่มีใครอยากจะพูด
เพราะว่าทุกคนรู้แล้วว่าไม่อยากจะแก้ปัญหาที่ต้นต่อ
หรือว่าพอพูดไปแล้วโดนฟ้องร้องโดนเสียคะแนน
คือผมไม่ได้เป็นคนแรกที่พูดเรื่องแบบนี้นะมีคนอื่นพักเพื่อนบ้าน

มีคนที่เคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วถึงขนาดต้องต้องฟ้องร้องกัน
แต่ผมคิดว่า นักการเมืองรุ่นใหม่เนี่ย
มันต้องพร้อมที่จะกล้าพูด แล้วก็กล้าที่จะแก้ปัญหาที่ต้นตอ
เพราะว่าถ้าเกิดผมไม่พูดในวันนี้ในอีกแปดปีข้างหน้า
ตามข้อมูลที่สภาทำมาให้ ว่าอาจจะมีปัญหา
ว่าความไม่มั่นคงในบำนาอาจจะเกิดขึ้นได้จริง
ถามว่าผมควรจะพูดตั้งแต่วันนี้ตอนที่เรายังมีเวลาแก้
เพื่อที่จะให้ความมั่นคงทางบำนานเกิดขึ้นณปีนี้
หรือผมจะรอให้มันครบแปดปีแล้วจนถึงเวลาที่
หนี้สินในเรื่องของงบประมาณไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้จริง
หรือที่ภาพใหญ่ไปกว่านั้นไม่ใช่แค่เรื่องระหว่างอันนี้กับอันนี้
แต่เรื่องของความมั่นคงความท้าทายของประเทศที่

โควิดน้อยโควิดมากราคาสินค้าการเกษตรเงินเฟ้อแพง
แล้วมันไม่มีการปรับตัวใดเลย
ผมก็เลยคิดว่า รู้นะแล้วก็มีบทเรียนมาแล้วนะ
ว่าเพื่อนบ้านฝั่งขวามือผมที่พอพูดเรื่องนี้ขึ้นมา
แล้วโดนกระแสแย่ขนาดไหนจะต้องเสียคะแนนนิยมไปมากขนาดไหน
เหมือนอย่างคำถามของพี่จอมขวัญในช่วงแรกเลย
แต่ถ้าเกิดไม่พูดเราไม่พูดแล้วใครจะพูด
ผมก็เลยคิดว่าโอเคมันมีความเสี่ยงที่เราอภิปรายไป สี่สิบ นาที
แล้วก็มาบอกว่าเราโจมตีบุคคลเราอย่างนู้น
แต่ว่ามันคือระบบในการจัดงบประมาณแผ่นดิน
ที่มันไม่ตอบโจทย์กับความท้าทาย
ที่มันเปลี่ยนทุกปีทุกปีทุกปีทุกปี
คือมาเลิกกันหมายว่าโอเคปีหน้าความท้าทายจะต้องเจอแบบนี้
ปีหน้าอาจจะเจอสังคมสูงวัยเหมือนอย่างที่เจอปีที่แล้ว
เป็นปีแรกที่เราเป็นประเทศกำลังพัฒนาแล้วเจอปัญหาเรื่องนี้
งบประมาณมันก็ต้องจัดตามกันไปอย่างที่เป็นลักษณะอย่างนั้น บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทย ปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ผมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข
อาทิตย์ที่๑๔พฤษภาคมตั้งแต่เวลา๑๖นาฬิกาเป็นต้นไป